การลงพื้นที่ที่เข้มงวดกันขนาดนี้

รอบนี้ภาคใต้จะมีสสเขตเพิ่มขึ้นแปดที่นั่ง
จะจะว่าเยอะก็เหมือนจะเยอะจะว่าน้อยก็เหมือนจะน้อย
แต่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ
ที่แต่ละพักเขาก็มองพุงปลาชิ้นนี้เหมือนกัน
ปักทงให้ได้ติดตามจากรายงานครับ
สนามเลือกตั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้รอบนี้
จะกลายเป็นสนามประลองกำลังของทุกพักการเมือง
ที่เข้มข้นและดุเดือดมากที่สุด
เที่ยวนี้ภาคใต้จะมีสอสอเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบแปดที่นั่ง

จังหวัดภาคใต้คือพื้นที่ฐานเสียงของพักประชาธิปัตย
จนเกิดวัฒกรรมส่งเสาไฟฟ้าลงก็ยังเลือก

ได้สอสอภาคใต้เข้ามาเพียง ยี่สิบสอง ที่นั่งไม่ถึงครึ่ง
หลายคนเปรียบเลยว่าประชาธิปัตย์ตกต่ำสุดขีด

ในจังหวัดที่เคยชนะยกทีมทั้งจังหวัด
ถูกเจาะถูกขุดจนเสาไฟฟ้าล้มระเนระนาด
เช่นกระบีชุมพรตรังนครศรีธรรมราช
พัทธลุง ภูเก็ต สงขลา สตูล
รวมถึงสามจังหวัดชายแดนใต้
ประชารัฐ สู้เพื่อบอกกับพี่น้องชาวนครว่า เราไม่หวั่นไหว เรายังยืนยัดเดินหน้าต่อไป
แล้วพี่น้องก็ไม่ต้องหวั่นไหว
สมาชิกพรรคทุกคนจะไม่ต้องหวั่นไหว
เลือดสีฟ้าแพ้ประชาธิปัตย์ ซี่เดียวกับนายชวนนายบัญญัตินายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับพี่น้องครับ เลือกตั้งรอบนี้ประชาธิปัตย์ใช้นิพนธ์บุญญา
คาอาจยังไม่โดนใจ และเป็นที่จดจำมากพอที่จะสร้างแรงกระตุ้นเป็นวงกว้าง
ท่ามกลางหลายพักที่กำลังลุกคืบเข้ามาอย่างคึกคัก

นำคณะลงพื้นที่ภาคใต้ถี่ยิบ
ในเวลาราชการในฐานะนายกรัฐมนตรี
และนอกเวลาราชการในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

ทั้งสงขลา พัทลุง ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช
แบรนด์ประยุทธ์ยังขายได้สำหรับคนใต้
หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่ารวมไทยสร้างชาติ

ได้สอสอเป็นกรอบเป็นกรรมในภาคนี้

ซึ่งเคยได้สอสอภาคใต้มากถึง สิบสาม

จากกระแสของผลเอกประยุจันทร์โอชาในขณะนั้น
มาวันนี้เหลือขุนพลยังยืนหยัดอยู่กับพักไม่กี่ชีวิต
แม้จะได้แก่นำอย่างนิพิษอินทรสมบัติ

และขุนพลภาคใต้ของพักประชาธิปัตย์มาเสริมทัพ
และยังทยอยเปิดตัวผู้สมัครในพื้นที่ไปพอสมควรแล้ว
แต่กระแสของพักก็ยังงัดไม่ขึ้น
ส่วนพักที่กำลังร้อนแรงไม่แพ้รวมไทยสร้างชาติในภาคใต้
คือพรรคภูมิใจไทยที่ประกาศจะตอกเสาเข็มเพิ่มเติม

จากฝีมือที่เคยทำให้เห็นมาแล้วของตระกูลรัชกิจประการ

รอบนี้หวังเป้าเพิ่มเป็น สิบหก ที่นั่ง สอง เท่าตัว
ในจังหวัดพัทธลุงระนองกระบีสตูนสงขรา
นครศรีธรรมราชและสามจังหวัดชายแดนใต้

แม้นางสาวแพทองทานชินวัฒน์ในฐานะสะพ้ายคนคอน
จะได้รับความนิยมผลโพลมาเป็นอันดับ๒

ที่จะต่อกรกับพักอื่นในเวลานี้

พุ่งเป้าหมายตรงไปที่สามจังหวัดชายแดนใต้
ปัตตานีนราธิวาสและยาลา
ที่ครั้งนี้จะมีสอสอได้สิบสองที่นั่ง

ประชาชาติจึงหวังจะยึดด้ามขวานเพิ่มขึ้น
จากเดิมที่เคยได้มากถึงหกคนมาแล้ว
สนามเลือกตั้ง สิบสี่ จังหวัด ห้าสิบแปด ที่นั่ง
จึงมีความหมายอย่างยิ่งต่อพักประชาธิปัตย์
เพราะถือเป็นฐานที่มั่นสำคัญที่สุดของพัก
หากประชาธิปัตย์เสียศูนย์ที่ภาคใต้
นั่นเท่ากับเป็นการสูญเสียที่มั่นสุดท้าย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน